นี้มาดูเรื่องของสิงสาราสัตว์กันหน่อยจะได้ครบรสความเป็นตลอดข่าวนะคะ
แต่ว่างานนี้สิเล่นเอาชาวบ้านในนครศรีธรรมราชตื่นตกใจเพราะเห็นงูมาเป็นคู่เลยค่ะ
คุณคะดู งูที่เห็นอยู่นี่คืองูจงอางนะ ขนาดไซส์บิ๊กบิ๊กเบิ้มเลยค่ะ
แล้วมาพร้อมกันสองตัวว่ากันว่าน่าจะเป็นจงอางผัวเมียค่ะคุณผู้ชม

เขาไปเจอว่างูสองตัวนี้มันซุกอยู่ในท่อระบายน้ำ
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงบางขันให้มาช่วยจับ

ใช่นี่คุณป้าคุณลูกคุณหลานมากันหมดเลย
มาช่วยกันจับมายืดขยาย
มาดูซิว่ามันยาวสักเท่าไหร่ ครับ
ตัวเมียเนี่ยนะคะความยาวสักสี่เมตรยี่สิบเซนติเมตร

จริงค่ะตัวผู้ไม่ไม่น้อยหน้ากันสามเมตรแปดสิบเซนติเมตร
นี่ชาวบ้านเขาบอกว่างูจงอางสองตัวนี้อาจจะเป็นงูเจ้าที่ก็ได้นะ อย่างยาว

สุดท้ายบอกว่าน่าจะมาให้โชคแหละ

แต่สุดท้ายคือเจ้าหน้าที่เขาจับไปปล่อยแล้วค่ะ
แล้วดูชาวบ้านดิมากันเพียบเลย
แต่ถ้าเจองูสองตัวขนาดนี้คนอยู่แถวนั้นก็อยู่บ้านไม่ติดแล้วเหมือนกันแหละ จริง

ดิฉันสงสัยว่าวิธีดูงูตัวผู้ตัวเมียนี่คือดูยังไง
เท่าที่ดิฉันอ่านมานะมันจะมีดูที่หาง

เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันไปแต่ละสายพันธุ์ด้วย

คุณดูที่หางไหมคุณถ้าดูคุณ

บางทีเขาก็เปลี่ยนมาแล้วเราก็ไม่รู้

ก็จะหาวิธีการดูเพศงู ให้ฟัง จะมาแยกแยะให้นะ